คุณผู้ชมครับสภาพอากาศในระยะนี้ต้องติดตามอย่างสม่ำเสมอนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าหลายพื้นที่
มีโอกาสที่จะมีการกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ

ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ระยะนี้ฝนลดลงนะครับ
แต่ก็มีผลต่อการเดินทางเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
มีหมอกหนาตาเกิดขึ้นที่สนามบินนะครับ
จึงนำให้เครื่องบินนั้นไม่สามารถที่จะนำเครื่องขึ้นได้ตามปกติ

หลายคนสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่เป็นหน้าฝน

วันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศกัน
มีคำตอบมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ยนะครับว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดหมอกในสนามบิน
และทำให้เครื่องบินไม่สามารถที่จะขึ้นได้ตามปกตินั้น

จากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อมีฝนตกลงมาจึงมีการคลายความร้อน

อุณหภูมินั้นอยู่ระหว่าง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียต
ซึ่งเหมาะที่จะทำให้ไอน้ำในอากาศ

อย่างที่สามก็คือลมบริเวณดังกล่าวสงบนะครับเป็นลมนิ่ง
จึงไม่เกิดการพัดพาสายหมอกไปจุดอื่น
ปัจจัยเหล่านี้จะทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้น

ซึ่งถ้าหากเกิดหมอกหนาเกิดขึ้นแบบนี้
ก็จะทำให้ทัศนวิสัยนั้นต่ำกว่าแปดร้อยเมตร

อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อการขึ้นแล้วก็ลงของเครื่องบินได้
ดังนั้นในสภาพที่มีอากาศแปรปวนแบบนี้
การเดินทางท่องเที่ยวควรจะต้องวางแผนอย่างรัฐกลุ่มนะครับ
โดยเฉพาะใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศในระยะนี้
โดยเฉพาะไปไหลำไปหนานหนิง
รวมไปถึงบริเวณฮานอยการบินในระยะนี้เนี่ยนะครับ

เพราะว่าล่าสุดตอนนี้มีการก่อตัวของพายุหมุนเกรดร้อน

แบบนี้นะครับว่าพายุลูกนี้เกาะตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
บริเวณทะเลจีนใต้จากการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปพายุลูกนี้นั้น
ก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเชียงเหนือมุ่งหน้าสู่เกาะไหลำนะครับ
การว่าในกลางดึกคืนนี้จะขึ้นสู่เกาะไหหลำด้วยกำลังของโซนร้อน
หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงและก็จะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรง
แต่ก็จะเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้น

ส่งผลแน่นอนนะครับต่อสถานการณ์ฝนแล้วก็สถานการณ์คลื่น

ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิ่งที่ต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ